ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราตามความคืบหน้า
คดีที่เกิดขึ้นที่สุราชธานีให้ต่อนะครับคดีที่เกิดขึ้นกับลุงประเสริฐ
ลุงประเสริฐเนี่ยหลังจากเกิดเหตุไปพบศพ
อยู่ที่ริมถนนนะฮะ ปรากฏว่าเรื่องราวของลุงแก ค่ะ
เสียชีวิตเนี่ยพบว่าลุงประเสริฐมีภรรยาเก้าคน
ใช่ค่ะแล้วก็มีลูกกับภรรยาทุกคนเลยนะคะ

ต้องฮะมีลูกหนึ่งคนในภรรยาแต่ละคนมีลูกหนึ่งคน

เท่ากับว่ามีภรรยาเก้ามีลูกสาวเก้า

ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครทำร้ายลุงประเสริฐนะฮะ
นี่คือสถานที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่กลางดึกคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
มีคนไปพบศพนายประเสริฐชูทรัพย์อายุหกสิบปี
เป็นชาวอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
นี่เป็นภาพในคืนวันที่เจอศพนะครับ
แล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ลักษณะสภาพศพคือถูกฆ่าด้วยการทุบศีรษะ
มีร่องรอยการถูกยิงที่ไทยทอย
มีลักษณะถูกฟันถูกแทงเข้าแถวศีรษะอีกนะครับ
ศพเนี่ยอยู่กลางถนนสายควรราวิภาวดีในพื้นที่ตะบนปากฉลุย
อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
เมื่อวานนี้คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ก็ไปได้ข้อมูลหลักฐานมาหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
แต่แถวนั้นมืดมาก
ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่าแต่ลักษณะของศพเนี่ย
เหมือนกับคนร้ายแบบเครียดแค้นอะไรลุงประเสริฐนะ
ลักษณะบาดแผลเนี่ยแล้วก็อาจจะไปก่อเหตุที่อื่น

ซึ่งตรงจุดตรงนี้คือมันจะมีลักษณะรถกระบะคันหนึ่ง
ใช่สีดำนะคะรถกระบะคันนี้
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไร

แม้ว่าเสาไฟฟ้าส่องสว่างตามเส้นทางเนี่ย
แต่พอถึงจุดที่เจอศพจริงเนี่ย

ท่านผู้ชมครับรถกระบะต้องสงสัย
คันนี้กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เป็นกระบะสีดำนะครับ
ตอน ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหก นาทีคืนวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม
แล้วขับกลับออกมา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีลักษณะกลับรถ ยูเทิร์น
เบื้องต้นเลยคาดว่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตจากที่อื่น
แล้วเอาศพเนี่ยมาโยนทิ้งตรงนี้หรือเปล่า
ตอนนี้ตำรวจนะครับตั้งประเด็นเอาไว้นะครับเกี่ยวกับความขัดแย้งส่วนตัว
อาจจะเป็นเหตุทะเลาะวิวาสในวงเล่าเพราะผู้ตายเป็นคนชอบดื่มเหล้า
หรือไม่อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือเปล่าค่ะเพราะผู้ตายเนี่ย
พอไปตรวจสอบประวัติพบว่ามีภรรยาถึงเก้าคน แล้วมีลูกอีกเก้าคน
ใช่ค่ะ ภรรยาแต่ละคนก็มีลูกหนึ่งคน แล้วเป็นผู้หญิงหมดเลย ค่ะ
นี่คือลุงประเสริฐนะครับนายประเสริฐชูทรัพย์ เมื่อวานนี้คุณนฤทธิบุญนิ่ม
ไปที่วัดหนองบัวเจริญธรรมที่อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราชธานี
ที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพของลุงประเสริฐนะฮะ ได้คุยกับ ภรรยาคุยกับลูก
คุยกับพี่สาว โอ้ลูกสาวก็ หลายภรรยาเนอะเขาก็มากันหลังจากทราบข่าว
วันนี้เดี๋ยวจะให้ฟังมีอยู่คนนึงนะเป็นลูกจากภรรยาคนที่สามมั้ง ค่ะ
บอกดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์นั่นแหละคุณเขียนมาสอน คุณแม่ดูข่าวไทยรัฐนิวโชว์เมื่อคืนนี้ ค่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกพ่อลูกเสียแล้วนะพ่อลูกตายแล้วนะ
วันนี้เธอเลยมาที่งานศพ ใช่ฮะ และเธอไม่เคยเห็นหน้าพ่อมาก่อนเลยด้วย รู้จักข่าว ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เกิดเลยนะฮะเนี่ยรู้จากข่าวที่ดูไทยรัฐนิวโชว์คุณแม่ดูเนี่ยแล้วก็บอก ค่ะ
ส่วนนี้นะครับทุกผู้ชมครับที่วัดหนองบัวเจริญธรรมเนี่ย
วันนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพวันที่สองนะฮะก็มีญาติญาติมีครอบครัว
มีลูกของลุงประเสริฐที่เดินทางมาคุณนฤทธิ์ ที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
คุณนฤทธิมุนนิ่มนั่งคุยกับลูกสาวหนึ่งในลูกสาวของลุงประเสริฐผู้ตาย
ชื่อนางสาวจันจิราเป็นลูกสาวของภรรยาคนที่เก้า
เธอบอกว่า เธอเนี่ย เป็นลูก คนสุดท้องของภรรยาคนสุดท้าย
จะเรียกอย่างนี้ก็ว่าได้ อายุยี่สิบหกปีนะฮะตอนนี้นะครับ
คุณจันจิลาเนี่ยบอกกับเรานะครับบอกว่า
คือเธอเนี่ยเป็นลูกสาวที่ใกล้ชิดกับพ่อมากที่สุด ค่ะ
เพราะว่าก่อนจะเสียชีวิตช่วงเนี่ยหลังมาเนี่ยพ่อเนี่ยมาอยู่กับเธอ
เธอเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่ายังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียคุณพ่อไป
เป็นคลิปขณะที่คุณพ่อตัดผมให้กับลูกค้าในร้านเสริมสวยของเธอ
คุณพ่อตัดผมให้กับลูกค้าในร้านเสริมสวยของเธอเพราะว่าพ่อเป็นช่างตัดผม
เธอก็จะให้ช่วยพ่อให้พ่อเนี่ยช่วยตัดผมลูกค้าที่เป็นผู้ชายที่ร้านให้
แล้วพ่อจะมีความสุขทุกครั้งเวลาพ่อมาที่ร้านแล้วพ่อก็มาตัดผม
แต่ที่ผ่านมาพ่อก็ไม่เคยเล่าให้ฟังนะ
ว่าพ่อไปมีเรื่องทะเลาะกับใครมีเรื่องกับใครอะไรยังไงหรือเปล่า
ส่วนนิสัยของพ่อเธอยอมรับว่าพ่อเนี่ยเป็นคนใจร้อน แล้วชอบแอบไปกินเหล้า
ตอนนี้เธออายุยี่สิบหกปีพ่อเนี่ยเลี้ยงเธอมาตั้งแต่แม่เนี่ยตั้งท้อง
จนถึงสักสามขวบ พ่อก็ ไปทำงานที่อื่น แล้วก็แบบแวะวนเวียนมานะฮะ
ไปที่นู่นบ้างที่นี่บ้างแล้วก็แวะมานอนกับแม่ที่บ้านบ้างมาอยู่กับเธอที่บ้าน
จนกระทั่งสองเดือนก่อนนี่แหละก่อนพ่อจะเสียชีวิตพ่อเนี่ยมาอยู่ที่บ้านกับเธอเลยนะฮะ
แล้วพ่อบอกกับเธอว่าอยากจะอยู่กับลูกแล้วก็แม่ ในบ้านปลายชีวิต
บอกเธอว่ารักเธอที่สุด เพราะเธอไม่เคยทิ้งไม่เคยไล่พ่อสักครั้ง
เนื้อที่ประมาณห้าไร่นี่ฮะเธอบอกเนี่ยพ่อจะมาตัดผมที่ร้าน
ตัดผมให้กับลูกค้าผู้ชายนะพ่อบอกยกที่ดินให้เธอเพราะว่ารักเธอที่สุด
ให้เก็บเอาไว้เผื่อจะใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วพ่อไม่อยากไปไหนละ
พ่ออยากอยู่กับเธอนี่แหละอยู่กับเธอแล้วก็แม่เนี่ยภรรยาคนที่เก้าเนี่ย
เมษายนที่ผ่านมาพ่อยังชวนเธอกับครอบครัวเดินทางไปที่ที่ดิน
ที่จะยกให้ บอกให้ไปทางที่ไปปรับที่ให้เรียบร้อย นี่ฮะเธอบอกเนี่ย
นายประเสริฐพ่อของเธอเนี่ยช่วยกันกับแฟนเธอปรับที่ดินกันอยู่ นี่ฮะ ค่ะ
ตอนนั้นทุกคนมีความสุขมากพ่อก็จะมาอยู่กับเธอนะ
จะมาอยู่เป็นบ้านปลายของชีวิตอยู่ที่นี่จะมาใช้ชีวิตกันแบบครอบครัวพ่อแม่ลูก
จนกระทั่งยี่สิบสองพฤษภาคมเธอบอกวันนั้นเธอให้พ่อให้เงินพ่อไปสามร้อยบาท
ให้พ่อไปซื้อของกินช่วงเย็น แล้วพ่อก็ก็ไม่ได้ออกจากบ้านไปไหนนะ
พฤษภาคม เธอบอกว่าช่วงเช้าพ่อขี่จักรยานยนต์สีน้ำเงินของ ตัวเองออกจากบ้านไป
ใส่ชุดสีเหลืองกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะแบบคีบสีดาวแดง
แล้วก็กลับมาช่วงเที่ยงดูแล้วน่าจะออกไปกินเหล้า
เพราะว่าพ่อเมามาเล็กน้อยมาถึงก็มากินข้าวตามปกติ
แล้วขี่รถออกไปอีกทีช่วงบ่ายไม่บอกว่าไปไหน
หลังจากนั้นเธอติดต่อพ่อไม่ได้อีกเลยเพราะพ่อไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
โทรศัพท์มือถือของพ่อยังอยู่ที่บ้าน
พฤษภาคมช่วงเช้าตำรวจโทรมาบอกว่าพ่อถูกฆ่าตาย
แล้วก็เรียกไปสอบถามเธอบอกเธอตกใจมาก
ทีแรกยังคิดว่าโอ้สงสัยพ่อเนี่ยเป็นลมหรือเปล่า
เพราะว่าพ่อเนี่ยมีโรคประจำตัวเส้นเลือดในสมองตีบ
อาจจะขี่รถอยู่แล้วแบบเกิดอะไรขึ้นกระทันหัน
แล้วก็เสียชีวิตตรงถนนหรือเปล่า
แต่พอมารู้ว่าโอ้โหสภาพศพมันถูกทำร้ายหลายอย่าง
ยังสงสัยว่าใครจะทำพ่อได้ขนาดนี้
อยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ทีนี้มันมีกรณีที่มีพี่สาวนะบอกว่าเธอเนี่ยไล่พ่อออกจากบ้าน
พี่สาวก็คือพี่สาวที่เกิดกับภรรยาคนอื่นของคุณพ่อ
เพราะว่าวันเกิดเหตุที่พ่อออกจากบ้านไปเนี่ยมีเสียงดังโวยวายอะไรกัน
บอกไม่ได้ทะเลาะกันนะเธอไม่ได้ไล่พ่อด้วยนะ
พ่อเพิ่งกลับมาอยู่กับเธอไม่กี่เดือนเองหลังจากหายไปสี่ห้าปี
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะถ้าเกิดว่าอยู่กับเธอแล้วไม่สบายอกสบายใจ
พ่อคงไม่อยู่ตั้งหลายเดือนก่อนจะเกิดเรื่อง เรื่องที่ดิน
เธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยเธอรู้ว่าพ่อเนี่ยจะยกให้พี่สาว
แต่พอตอนหลังพ่อมาอยู่กับเธอ พ่อเลยเปลี่ยนใจยกให้เธอแทน
พ่อบอกว่ามาอยู่กับลูกคนนี้ก็ยกให้ลูกคนนี้
ซึ่งปัญหาตรงนี้ พ่อเคยคุยทางโทรศัพท์ กับพี่สาวเมื่อยี่สิบแปดเมษายน นะ
แล้วเธอก็วันนั้นเข้าไปดูที่ดินกลับมาที่บ้านก็ได้ยินโทรศัพท์พ่อเนี่ยคุยกับพี่เรื่องนี้
เพราะฉะนั้นเธอบอกว่าเนี่ยคือหลักฐานว่าพ่อเนี่ย ยกที่ดินให้เธอ
เพราะพ่อพาไปที่ที่ดินขอดูภาพคลิปที่ที่ดินหน่อยที่ดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
เธอบอกนี่คือหลักฐานว่าพ่อเนี่ยจะยกที่ดินให้เธอ เห็นไหมพาไปปรับที่ดิน พ่อก็อยู่ด้วย
แล้วพอเสร็จเรียบร้อยกลับมาเนี่ยได้ยินเสียงพ่อคุยโทรศัพท์กับพี่สาวเรื่องที่ว่า เคยบอกจะยกให้พี่
แต่เปลี่ยนใจจะยกให้เธอแต่เธอก็มองว่าประเด็นนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรใหญ่โตนะ
มันเป็นเรื่องในครอบครัวไม่ใช่เรื่องใหญ่คือพ่อเนี่ยเป็นคนไม่ยอมคนเป็นคนใจร้อนนะ
เคยมีคดีทะเลาะวิวาสหลายครั้งแต่ถ้าจะมาจากเรื่องที่ดงที่อะไรตรงเนี้ย
คิดว่าไม่น่าจะใช่เป็นปัญหาที่ทำให้ถึงขั้นเดี๋ยวพ่อต้องถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
ตอนที่ไปทำที่ดินกันนะคะเราก็ได้มีได้อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ
ก็ไปกันแม่ด้วยไปลูกด้วยพ่อด้วยค่ะเขาแกก็สบายใจมีความสุขนะ ไปช่วย
ใช่ค่ะพ่อยกให้ค่ะคุณพ่อยกให้บอกว่าให้ให้หนูเนี่ยค่ะไปทำ
เพราะว่าพ่อขอฝากผีฝากไข้กับลูกนะพ่อก็ไม่มีอะไรให้นะลูก
พ่อพูดตั้งแต่วันแรกที่พ่อเข้าไปหาเลยนะคะไม่ได้ทะเลาะแน่นอนค่ะ
เพราะว่าตอนตอนไปจะทานเหล้าก็ยังให้ตังค์ให้อะไรไปเลยค่ะ
หนูก็ยังพูดเลยว่า พ่อ พ่ออย่าไปไหนอีกแล้วนะเพราะว่า พ่อแก่แล้ว
ถ้าพ่อไปอยู่กับคนอื่นหรือพ่อไปอยู่กับพี่น้องคนหนึ่งคนไหน
หรือคนอื่น ต่อเวลาที่พ่อเดินไม่ได้พ่อเป็นโรคนี้ถ้าพ่อเดินไม่ได้
พ่อแก่เท่าขึ้นมาแล้วไม่มีใครที่จะตักน้ำ หรือหาข้าวให้พ่อกิน
นี่ที่เธอบอกกับเรานะฮะส่วนพี่คนอื่นหรือว่าลูกคนอื่นจะว่าอย่างไรเนี่ย
ก็ต้องรอฟังกันต่อไปท่านผู้ชมครับคุณนฤทธิ์ได้คุยกับ
เธออายุสามสิบหกปีนะครับเป็นลูกที่เกิดกับภรรยาคนที่สาม
ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจนถึงวันนี้อายุสามสิบหกปีไม่เคยเจอหน้าพ่อแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะ ค่ะ
ที่มาวันนี้เนี่ยมาที่วัดมาที่งานศพพ่อเนี่ย
เพราะเพิ่งรู้ข่าวว่าพ่อถูกฆ่าตาย
รู้จากแม่ตอนนี้แม่บวชชีอยู่ แล้วแม่เนี่ยดูข่าวไทยรัฐทีวีนี่แหละ
พอเห็นข่าวของพ่อจำชื่อจำนำสกุลจำหน้าได้
แม่โทรมาบอกบอกว่าพ่อเนี่ยเสียแล้วนะลูก พ่ออยู่ที่เนี่ยวัดเนี้ย
เธอก็เลยรีบมาวันนี้เลยอยากเดินทางมาหาพ่อสักครั้งในชีวิต
ตลอดชีวิตตั้งแต่เกิดมาเธอบอกว่าแม่ไม่เคยบอกอะไรเกี่ยวกับพ่อเลยนะครับ
ตอนที่เกิดมาเนี่ยตอนนั้นพ่อทิ้งแม่ไปแล้ว
เธอเลยไม่เคยเห็นหน้าพ่อ จะรู้เพียงอย่างเดียวก็คือว่าพ่อเนี่ยคือใครก็รู้จากใบสูจิบัติ
เธอบอกว่าเธออยากจะบอกพ่อว่าแม้ว่าจะไม่เคยเจอหน้าพ่อเลยไม่เคยเห็นพ่อเลย
แต่ไม่เคยโกรธพ่อที่ทิ้งเธอไปตั้งแต่เด็กวันนี้ตั้งใจมาไหว้ศพพ่ออยากมาขอบคุณพ่อ
ที่ทำให้ลูกคนนี้ได้เกิดมาแล้วก็อยากมาเห็นหน้าพ่อสักครั้งในชีวิต
ถึงแม้ว่ามาแล้วจะไม่มีโอกาสได้กอด ไม่มีโอกาสได้บอกรักอะไรเลย แต่ก็อยากมา
ตอนนี้อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มคนร้าย ที่ทำร้ายพ่อให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่เคยเห็นพ่อเลยตั้งแต่เกิดมา ไม่เคยจวนพ่อเลย ไม่เคยรู้ว่าพ่อเป็นคนแค่ไหน
พ่ออยู่เนี่ยไม่เคยเลยค่ะค่อยจะรู้ว่าพ่อเป็นคนบันพลื้อ
แต่ลูกคนนี้รักพ่อพ่อคือพ่อของนุ้ยขอบคุณพ่อแกทำให้นุ้ยเกิดมาทุกวันนี้
ไม่เคยโกรธเลยค่ะ ย่าบอกพ่อว่านุ้ยไม่เคยโกรธพ่อเลยแกพ่อไม่เคยดูแลนุ้ยกับแม่
แต่ขอบคุณพ่อแกพ่อทำให้หนูเกิดมา
นี่นะคะภรรยาเก้าคนมีลูกสาวเก้าคนเกิดกับภรรยาคนละหนึ่งคนอย่างนี้ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือที่ต้องคุยกับทั้งภรรยาหรือว่าลูกเนี่ยนะคือก็อยากรู้ว่ามันมีอะไรสงสัยไหม
คุณพ่อหรือว่าลุงประเสริฐคนนี้ไปมีปัญหาอะไรกับใครไหมทำไมถึงมีคนฆ่าจนเสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งไว้ริมถนนแบบนี้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับภรรยาคนที่หก ภรรยาคนที่หกของคุณลุงประเสริฐชื่อว่านางยาวอายุสี่สิบห้าปี
เรื่องราวของภรรยาคนที่หกเนี่ยนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อนะคะ
นางยาวบอกว่าคบหากับนายประเสริฐตั้งแต่อายุสิบสอง ถูกฉุดไปอยู่ด้วย คบกันตั้งแต่เธอสิบสอง
เธอไปขายของกับแม่ในงานวัดที่อำเภอพุนพิน นายประเสริฐมาฉุดไปเลย แล้วไปอยู่ด้วยกันห้าเดือน ครับ อืม
นายประเสริฐพาเธอกลับบ้านไปไหว้พ่อแม่แล้วก็อยู่กินกันจนอายุสิบสี่เธอท้องสามเดือน
นายประเสริฐก็พาไปอยู่กับญาติ แล้วก็บอกกับเธอว่าจะไปทำงานออกเรือหาปลาประมาณหนึ่งเดือน ครับ
เธอก็เฝ้ารอ รออยู่สองเดือนนะคะ นายประเสริฐไม่กลับมา
นายประเสริฐกลับมาให้เงินเป็นค่าทำคลอด ห้าพัน บาทเธอบอกเธอไม่รับ ญาติสั่งห้ามเอาไว้
กลัวว่าถ้ารับเงินมันจะต้องผูกพันอะไรกันต่ออืมพอคลอดค่ะ
ก็เลี้ยงดูลูกเองนะคะลูกสาวก็คือเกษริ เลี้ยงดูลูกเองมาตลอด
นายประเสริฐเคยกลับมาหานะ เอาเงินมาให้หนึ่งหมื่นสองพันบาท
นางยาวบอกไม่รับไม่รับเงิน หลังจากนั้นนายประเสริฐก็หายไปอีกนะคะ
จนลูกเริ่มโตนายประเสริฐกลับมาบ่อยขึ้นไปมาหาสู่บ่อยขึ้น
แต่นางยาวบอกว่าเธอมีสามีใหม่แล้วอะ แต่นายประเสริฐก็ยังมาหา
มาหาจนสนิทกับสามีใหม่เธอจนกลายเป็นเพื่อนกัน
ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนถึงขั้นมาดื่มเหล้ากับสามีเธอนะคะ
แล้วขอมาอยู่ด้วยบอกว่าอยากจะมาอยู่ด้วย
อยากจะฝากผีฝากไข้เพราะว่าแก่แล้ว อ๋อ เอาอย่างนี้เลยนะ
แต่นางยาวบอกไม่เอาอะเธอมีสามีใหม่แล้วอะ
มีลูกใหม่แล้วด้วย ถ้านายประเสริฐกลับมาอยู่ด้วยกัน
เป็นปัญหาเปล่ามันไม่ใช่การกลับมาคืนดีกันไงฮะ
ครับมันแค่กลับมาขออยู่ด้วยเธอบอกว่านายประเสริฐ
คงไม่ปักหลักอะไรกับใครหรอกมั้งบางครั้งมาหาไม่มีเงิน
ก็มาขอเงินเธอด้วยเธอเลยบอกว่าไม่เอาอะไม่ให้อยู่
เธอก็เลยประมาณเมื่อสักเดือนกว่าใช่ไหม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าฟังจากลูกสาวคนสุดท้องที่คุยกับเรา
บอกพ่อก็มาอยู่กับเธอสองสามเดือนแล้วนะ นั่นน่ะสิคะ
เนี่ยเราก็ต้องหาข้อมูลจากภรรยาทุกคนว่าตกลงนายประเสริฐไปหาไหม
พูดอะไรไว้บ้างภรรยาคนที่หกบอกว่า ไม่รู้จริง
ไม่รู้สาเหตุที่นายประเสริฐถูกฆ่าเดาไม่ออกเลย ครับ
ภรรยาคนอื่นก็ไม่เคยมาเล่าอะไรให้ฟัง ตอนที่คบกันกับนายประเสริฐ
ก็ไม่รู้ว่านายประเสริฐเคยมีภรรยามาแล้วกี่คนหรือยังไง
มารู้ทีหลังว่ามีภรรยาเก้าคนมีลูกเก้าคนคือเพิ่งรู้เลย
แล้วนายประเสริฐเนี่ยก็ไม่ได้เลี้ยงดูใครแบบจริงจังนะ
ภรรยาท้องก็ชอบตีตัวออกห่างแล้วก็ไปหาคนใหม่
เนอะผีไม่มามีไรไม่เลว ไอ้เมียผีเป็นรอยแต่ว่าเออผีนี่ย่าบอลน้องยาวมันนิสัยดีผีย่ามาคว้าพี่ข้าวคายแกว่าแค่นั้นเอง แต่แกว่าตาว่าแกมาอยู่เลยไม่บายใจแต่แกหันหลังกลับไปเลยวัน
ครอบครัวก็รบเตเยแกทำบาปมามาเร็วแกไม่ได้มีบาป แต่ยอมรับอันแกก็มาอยู่แต่ถ้าไม่ยอมรับอันแกก็ไม่มาแค่บอกว่าเสียใจ แค่อยู่ไม่ได้นะเพราะปีก็มีแฟนไม่ไปเลย ก็บอกแกแล้วนะนั่นแกว่าเออแกไม่โกรธ
แล้วก็ไม่ไว้ว่าเลยแกเข้าใจ
เพราะแกก็ ชุนของแกเอง
นี่ข้อมูลจากคนใกล้ชิด ภรรยาแล้วก็ลูก คุณนฤทธิ์บุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไป ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่ามาดื่มเหล้าสักพักนึงแล้วก็ไป

ใช่ซึ่งเขาก็บอกว่าตำรวจก็เรียกเขาไปคุยแล้วนะ

ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะฮะ
รู้ข่าวอีกทีก็คือเจ้าหน้าที่มาถึงแล้วก็
ไปตามบ้านเรือนที่อยู่ในระแวกแถวนั้น
ให้มาดูศพกันก็ไม่รู้จักนะฮะ

จนมารู้ว่าเนี่ยคือนายประเสริฐชูทรัพย์เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ภาพของรถกระบะต้องสงสัยสีดำจากกล้องวงจรปิด
เป็นภาพหน้าร้านขายกล้องวงจรปิด
บนถนนสายควรราวิภาวดีนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนี่ฮะเราได้รับมานะครับ
ช่วงเวลาของกล้องจับภาพได้เนี่ยรถกระบะขับมุ่งหน้าไปยังจุด
ที่เจอศพนายประเสริฐ ค่ะ
ก็เลยต้องสงสัยว่าจะเป็นรถที่เอามาทิ้งหรือเปล่านะฮะ

เพราะว่าขับไปตรงจุดนั้นเนี่ยยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบหกนาที
ของวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคม
แล้วขับกลับออกมา ยี่สิบสองนาฬิกา
นาทีใช้เวลาอยู่ประมาณสามนาที
เมื่อวานนี้คุณนฤทธิ์ได้จำลองลักษณะการขับรถไปถ้าไปวนตรง
นั้นไปเจอตรงนั้นจุดที่เจอศพเนี่ยเทียบเคียงกับเวลาในกล้อง
วงจรปิด เวลามันใกล้กันเลยนะฮะคือใช้เวลาประมาณสามนาที นะฮะ ค่ะ
ถ้าคนร้ายจะเอานายประเสริฐที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วใส่
รถมา แล้วก็ขับรถมาแล้วก็ ทิ้งไว้ริมถนนเนี่ย มันก็อาจจะเป็น
ไปได้ เพราะว่ามีรอยมือเปื้อนเลือดจับที่ขาทั้งสองข้างที่ศพ ค่ะ
ของนายประเสริฐด้วย นี่นะครับ เราลองเทียบเคียงเวลาดู ตามภาพจาก
กล้องวงจรปิดแล้วก็ลองขับรถของเราดู เวลาก็จะประมาณอย่าง ค่ะ
นี้นะครับ วันนี้คุณนฤทธิ์ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะ
ครับท่านผู้ชมครับ ไปช่วงค่ำๆเนี่ยแหละ พบว่าบริเวณจุดทิ้ง
ศพมืดและเปลี่ยวมาก ก็เหมือนที่ชาวบ้านบอกไม่มีไฟฟ้าส่อง
สว่างเลย คือเสาไฟเนี่ยมี แต่ไฟส่องสว่างเนี่ยคือมันมาตามทาง ค่ะ ใช่
เรื่อยแล้วก่อนจะมาถึงตรงเนี้ย ไฟมันหายไปมันขาดหายไป มืดตึ๊บเลยอะ
คือเรียกว่ารถขับมาต้องเปิดไฟสูงอะ ต้องสาดไฟสูงใส่อะไม่งั้น
มองไม่เห็นจริง นี่นะฮะ ถ้ายืนมองเห็นกันเนี่ยระยะก็แค่สิบกว่าเมตรนะฮะ
ไม่เห็นกันแล้วนะสิบกว่าเมตรเนี่ยคือต้องใกล้กว่านั้นด้วย
คนร้ายถ้าเอาศพนายประเสริฐมาทิ้งจุดนี้เนี่ย
คือแน่นอนว่ามันมืดแน่เพราะช่วงกลางคืนนะครับ
อาจจะมีเป้าประสงค์หลายอย่างอย่างเช่นหนึ่งจุดทิ้งศพไม่มีแสงไฟส่องสว่าง
มันก็ง่ายต่อการก่อเหตุเพราะไม่มีใครเห็น
บ้านคนก็น้อยแถวนี้มีอยู่ไม่กี่หลังนะครับ
ถนนก็โล่งใช้ความเร็วได้
คนร้ายเนี่ยไม่ทิ้งลงข้างทางนะครับ
ลักษณะทิ้งบนถนนนะฮะ เหมือนกับหวังว่าจะให้รถที่ขับผ่านมาแล้วเบรกไม่ทันแล้วก็ทับศพ ค่ะ
ลักษณะจะให้เป็นเหมือนกับอุบัติเหตุอำพลางคดี
พื้นที่บริเวณแถวนี้แทบไม่มีบ้านคน
จะมีหลังหนึ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดแต่เขาก็อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วมันก็มืดด้วย
ตำรวจไปเรียกมาดูตอนที่พบศพเขาบอกเขายังเพิ่งรู้เอ้า เห็นมากันเยอะแยะนี่ออกมาดูศพเหรอเนี่ย ค่ะ
โค้งนี้มีอุบัติเหตุบ่อย อาจจะตั้งใจทิ้งศพให้เป็นอุบัติเหตุนะฮะชาว
บ้านที่อยู่แถวนี้ยังฝากทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับบอกว่าช่วยเป็นสื่อฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย
หลังจากมีคดีนี้เกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าพอเราลงพื้นที่ไปแล้วจะเห็นว่ามันมืดจริง
แล้วเป็นช่วงทางโค้งด้วยรถมากลางคืนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยเหลือเกิน
แต่สุดท้ายก็ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับลุงประเสริฐนะคะ แต่ว่าบาดแผลที่บริเวณศีรษะใบหน้าเนี่ยเวอะหวะเลยอะ ครับ
เหมือนกับโกรธแค้นอะไรกันมาก่อนอะ แล้วก็จุดตรงนั้นตำรวจบอกด้วยว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลย ครับ
คงไปก่อเหตุที่อื่นแล้วก็เอาศพมาทิ้งนะคะ